การที่สจดำฆ่ายกครัวทั้งหมดสี่ศพ
ลูกสองศพเมียตัวเองแล้วสุดท้ายฆ่าตัวตายนะคะ
แน่นอนว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเราแสดงความเสียใจด้วย

มันมีอีกหลายมุมให้เรียนรู้เลยนะคะ
โดยเฉพาะมูลเหตุจูงใจในการฆ่ายกครัวแบบนี้
คนหนึ่งจะฆ่าลูกสองศพจะฆ่าเมียได้แล้วฆ่าตัวเองตายตามเนี่ย
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันต้องหนักหนาสาหัสแค่ไหนคะคุณผู้ชม
มูลเหตุจูงใจมาจากหนี้สินจริงหรือเปล่า

เมื่อวานมีข้อมูลใหม่ออกมานะคะ
พี่ชายของสจดำเนี่ยบอกกับทีมข่าวบอกว่าจริงแล้วสองเดือนย้อนกลับไป
สจดำเพิ่งรู้ตัวตัวเองว่าป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะคะ

สองเดือนที่ผ่านมาเพิ่งจะรู้ว่าตัวเองป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเพราะไปหาหมอ
แต่สจดำปฏิเสธที่จะทานยา

นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งมูลเหตุหรือเปล่า
อีกหนึ่งปัจจัยหรือเปล่าที่ทำให้เกิดเหตุเศร้าครั้งนี้ขึ้นได้
นี่ค่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะคือเมื่อวานเนี่ยทั้งสี่ศพเนี่ยนะคะ
ก็ตามกระบวนการยุติธรรมก็ต้องถูกนำไปที่โรงพยาบาลตำรวจไปชนะสูตรพลิกศพให้เรียบร้อยนะคะ
เมื่อวานนี้ผู้การแต้มพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะคะ
เดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจไปรับทั้งสี่ศพแล้วเอามาที่บ้านตรงเนี้ย กรุงเทพกรีฑาซอยเจ็ดนะคะ
เอาศพมาตรงนี้เพื่อทำพิธีค่ะทำพิธีเชิญวิญญาณสวดถอดดวงวิญญาณนี่ค่ะ
มนต์พระสงฆ์มาทำพิธีแบบนี้นำอาหารคาหวานไปเส้นไหว้บริเวณทางเข้าบ้านด้วยนะคะ
หลังจากนั้นก็นำร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสี่ศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่สาราสองวัดเทพดีลา
แล้วก็มีการกำหนดพิธีชาปนกิจศพเนี่ยคือวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนเวลา สิบห้า นาฬิกาตรงนะคะ
ทีนี้อย่างที่บอกไปเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่า
ญาติเองคนใกล้ชิดเองก็เสียใจแต่ร่วมกันถอดบทเรียนไหมว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากอะไร
มันมีหลายแง่มุมให้น่าติดตามแล้วก็น่าสนใจ

เพราะก็มีคนไปพูดลักษณะเหมือนกล่าวหา

เป็นเพราะคุณสมรักไปกดดันหรือเปล่า
หนี้สิบล้านที่สจดำค้างคุณสมรักอยู่เนี่ย

แล้วสุดท้ายปลิดชีพตัวเองแล้วฆ่าสามศพซะ

คุณสมรักบอกว่าเฮ้ยผมไม่เคยกดดันนะ
ผมไม่เคยกดดันนะแล้วผมกับสจดำเนี่ย
คบหาเป็นเพื่อนกันมาสักประมาณร่วมสิบปี
ก็รู้ว่าสจดำแกเครียดเรื่องของธุรกิจลอตเตอรี่

แล้วไม่มีเงินที่จะมาจ่ายคืออาจจะโดนโกงกันมาเป็นทอด
อันนี้คุณสมรักก็พยายามที่จะทำความเข้าใจ
ส่วนตัวเนี่ยผมเองผมไม่ได้ไปกดดัน
ไม่ได้ไปกดดันเรื่องเงินแล้วทำให้สจดำเนี่ย
เครียดถึงขั้นว่าต้องฆ่าตัวตายแบบนี้นะคะ
ทีนี้ในมุมคุณสมรักทำไงต่อ
หลังจากนี้อีกหนึ่งมุมน่าสนใจคืออะไร
หนี้ที่สจดำเป็นหนี้กับคุณสมรักเนี่ย

แม้ว่าคุณสจดำแล้วก็ครอบครัวจะเสียชีวิตไปแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าสจดำเสียชีวิตไป
แล้วมีญาติญาติทายาทโดยธรรมต้องเป็นคนรับใช้หนี้ให้
แต่คราวนี้หนี้ทั้งหมดสิบล้านบาทเนี่ย
ก็จะตกทอดมาที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ
อันนี้ทนายความบอกนะคุณพ่อคุณแม่ของสจดำ

ก็ต้องไปดูว่าทรัพย์สินสจดำเนี่ยมีอะไรอีกบ้าง
เดี๋ยวฟังในมุมของคุณสมรักก่อนค่ะ ตอนนี้ก็สงสารครอบครัวเขาก่อนอันดับแรกนะครับ
ก็ ขอตั้งสติขอตั้งสมาธิค่อยว่ากันนะครับ ทนายความหลายคนที่เป็นพรรคพวกนะก็โทรมาให้คำปรึกษานะครับผมก็บอกเรื่องตังเอาไว้ทีหลัง ส่วนเรื่องตังชาวบ้านผมไม่ตาม
หาคืนชาวบ้านได้อยู่แล้วแหละไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้อยากจะ อันดับแรกอยากจะไปบวชอุทิศส่วนกุศลให้ให้ให้ให้เขาดีก่อนครับผม เพราะฉะนั้นฟังจากคุณสมรัตน์ก็จะมี มีสองประเด็นหลัก
ก็คือมูลค่าหนี้สิบล้านบาทที่สจดำเป็นหนี้คุณสมรัก
ซึ่งสิบล้านบาทเนี่ยไม่ใช่ของคุณสมรักทิศซะทีเดียวนะคะ
เขาไปรวมมาจากหลายคนทีนี้ทำไง
คุณสมรักบอกว่าก็จะเอาเงินส่วนตัวก็ไปชดใช้หนี้บางส่วนก่อน

หลังจากนี้ผมเองก็ไม่ได้สบายใจนะ
ประเด็นที่สองคือผมจะไปบวช
ส่วนทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
บอกว่ากรณีของคุณสมรักเนี่ย
ยังมีโอกาสที่จะได้เงินสิบล้านบาทคืนนะคะ
เพราะสจดำยังมีทรัพย์สิน
รวมทั้งพ่อแม่สจดำก็ยังมีชีวิตอยู่
ดังนั้นคุณสมรักสามารถใช้สิทธิ์ฟ้องร้องตามกฎหมายได้
เพื่อทวงเงินสิบล้านบาทคืน
แต่ถามว่าสิบล้านบาทเนี่ยมันจะได้มาแบบง่ายไหม
ทนายรณรงค์บอกว่ามันไม่ง่ายนะคะ
มันไม่ง่ายแล้วมันก็ต้องใช้เวลาเพราะอะไรคะ
มูลค่าหนี้สินที่เป็นอยู่เนี่ย
อาจจะมากกว่าทรัพย์สินที่เจ้าตัวมี